ส่วนเหตุการณ์ที่มรดกกันแล้วพี่น้องก็ยิงกันตาย

พี่ชายเนี่ยไปยิงน้องชายแล้วก็เอาศพเนี่ยไปทิ้งที่สระน้ำแล้วหลบหนีไป
วันนี้ไปจับได้นะฮะคือเหตุเกิดที่จันทบุรีหนีไปอยู่ที่ฉะเชิงเศร้าครับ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

น้องชายเนี่ยไปจ้างรถแบ็คโฮมาขุดดิน ซึ่งมันเข้ามาในฝั่งที่ดินของเขา ตรงนี้ ก็เลยโต้เถียงกัน
ก่อนที่นายเฉลิมน้องชายเนี่ยจะใช้ปืนยิงลงดินขู่เขาก็เลยเก็บความแค้นเอาไว้นะ
วันรุ่งขึ้นคือเก้าพฤษภาคม นายบุญมีบอกว่ามาเจอหน้าน้องชายอีกครั้งก็ทะเลาะกันอีก
เรื่องแนวเขตที่ดินสวนทุเรียนซึ่งพ่อกับแม่เนี่ยยกให้ทำกิน แล้วเขาอ้างว่าตอนที่ทะเลาะกันเขาเห็น
นายเฉลิมน้องชายเนี่ย เอามือล้วงเข้าไปในกระเป๋า เขาก็ระแวง คิดว่าจะหยิบปืนขึ้นมายิงเขา
เพราะเมื่อวานเพิ่งยิงขู่เขาเลยชักปืนเก้ามมที่พกติดตัวมาด้วยยิงใส่ไปสามนัด
น้องก็เสียชีวิตก็ลากศพไปทิ้งไว้ที่สระน้ำแล้วขับรถหนีไปที่อำเภอแก่งหางแมว
เป็นบ้านของลูกชายคนเล็กเอาปืนนะของตัวเขาเองแล้วก็ตัวของน้องชายเนี่ย
เอาไปฝากลูกเอาไว้ แล้วลูกคนรองนะที่เป็นเซลแมนที่ไปเนี่ยบ้านลูกคนเล็กนะ
แต่มีลูกชายคนรอง ที่เขาอยู่ที่สมุทรปราการเนี่ยขับรถมารับพาหนีมาที่ฉะเชิงเศร้า
ตอนระหว่างทางเนี่ย รถอุบัติเหตุอีก ลูกที่ขับรถพาหนีบาดเจ็บอีก
ตอนนั้นกู้ภัยต้องพาตัวส่งโรงพยาบาลช่วงชุลมุนกู้ภัยมาช่วยอุบัติเหตุ
รถยนต์อะไรแบบรถชนอะไรพวกนี้เนี่ยอุบัติเหตุเนี่ยเขาก็อาศัยช่วงชุลมุนนี้เนี่ยหนีต่อ
สุดท้ายตำรวจก็จับจนได้นะฮะตำรวจบอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยมีคนรู้จัก
จะไปซ่อนตัวที่นั่นแต่รถของลูกชายเนี่ยไปประสบอุบัติเหตุที่อำเภอแปลงยาว
ก็เลยถูกจับได้ตอนนี้แจ้งสามข้อหานะครับ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาข้อหารักทรัพย์ด้วยเพราะว่าเอาปืนเข้าไป
แล้วก็ตัวเองเนี่ยก็เรื่องของพาอาวุธปืนกับเรื่องของการยิงปืนนะฮะ
ส่วนลูกชายสองคนตามคำให้การของผู้ต้องหาที่เป็นพ่อ
บอกพาหลบหนีช่วยเหลือเนี่ยเดี๋ยวไปขยายผลก่อน
ว่าจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไร ค่ะ พรรคพวกเพื่อนนะครับของ ผู้ต้องหาเนี่ยมีเพื่อนอยู่ทางฉะเชิงเทรานะครับเลี้ยงบ่อกุ้งต่างๆนะครับก็ไปหลบหนีที่ ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับซึ่งในการติดตาม ข่าวสารต่างๆเนี่ยเราได้ประสานทางสืบภาคนะครับทางสืบของฉะเชิงเทราแล้วก็ร่วมปฏิบัติ

คงต้องแจ้งข้อหานั่นแหละครับลูกชายสองคนนะฮะ

บอกว่าไม่คิดเลยว่าสุดท้ายลุงแท้เนี่ย
จะเป็นคนฆ่าพ่อที่ผ่านมาลุงกับพ่อก็มีปากเสียงวิวาดกันบ่อย
ทำสวนทุเรียนเนี่ยที่ดินทั้งหมดประมาณยี่สิบห้าไร่แล้วลุงเนี่ย
เป็นคนอารมณ์แปรปรวนพูดจาโผงผางแต่ก็ไม่เคยคิดว่า
ถึงขั้นยิงกันตายได้อย่างนี้นะในส่วนของลูกชายที่
บอกกับเราบอกว่าก็อโหสิกรรมให้กับลุงก็แล้วกัน
แต่ทางกฎหมายก็ว่ากันไปขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยดำเนินคดีให้ถึงที่สุด